เอาไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สัปดาห์ก่อนเนี่ยมีข่าวลือแพร่สะพัดกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
หลายคนตั้งวงแล้วเตรียมจะสมน้ำหน้า
แต่ช้าก่อนค่ะนี่เขาบอกว่ารักครั้งใหม่ของแพทิเซียกูธกับไฮโซโน้ตวิเศษ
สอเขาร่อแร่ไม่ได้ไปต่อ
แต่ดูไปดูมาข่าวลือนี่อาจจะเป็นแค่ข่าวโคมลอย

เพราะแม้ว่าจะไม่มีภาพคู่ออกมาแต่ไปส่องไอจี
สตอรี่ของทั้งคู่ดีส่องดีนะจ๊ะ
เจออะไรเจอหลักฐานว่าความสัมพันธ์เขายังดีกันอยู่จ้า

บ่งบอกถึงความหวานที่มันยังอยู่หรือเปล่าขนมหวาน
เป็นประมาณนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาไปด้วยกัน

แต่ความสัมพันธ์เนี่ยจะหวานเหมือนขนมที่โพสต์หรือเปล่าก็ต้องรอฟังคำตอบจากสาวแพทย์นะคะ
นะคะ
แต่ล่าสุดมาแล้วนะคะเธอตอบแบบสั้นง่ายได้ใจความนะคะ
ก็บอกว่าเออก็ตามรูปที่เห็นเลยค่ะพี่ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตปกติดีอยู่นะคะ
ไม่ต้องไปรีบแช่งเขาเขายังคบกันดีนะจ๊ะ